คุณผู้ชมฮะเรามาดูเหตุการณ์บนท้องถนนนะฮะ
อาสากู้ภัยเขาขับรถตามแล้วก็เห็นบิ๊กไบท์คันหนึ่ง
คือขี่สายไปสายมาโยกเยกไปมากลัวจะเป็นอุบัติเหตุ
ก็เลยเรียกให้จอดก่อนที่มันจะเกิดอุบัติเหตุมากไปกว่านี้
ท้ายที่สุดนะฮะพอซักไปซักมาอ้าว ขโมยรถจักรยานยนต์คนอื่นมาซะงั้นนะครับนี่
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนแม่ขับขี่บนท้องถนน
สายไปสายมาท่าทางมีพิรุษนะครับแล้วก็เห็นตัวรถนะเหมือนร่องรอยรถ
มันเพิ่งล้มมานะฮะกู้ภัยเรียกจะช่วยเหลือตอนแรก
กู้ภัยกะจะช่วยเหลือนะครับทีนี้พอจอดกันเรียบร้อยแล้วเอ้า
คนขี่รถจักรยานยนต์อาการเหมือนคนเมาก็เลยต้องพาตัวไปที่สอนอบางเขน
อาสากู้ภัยเล่าให้ฟังว่าเรื่องมันเกิดสักตีสามเมื่อคืนนี้
เขากับเพื่อนกลับจากเคสช่วยเหลืออุบัติเหตุ
ระหว่างกลับมาที่สนบางเขนนะฮะก็พบบิ๊กไบค์คันนี้แหละครับ
ขับสายไปสายมาก็เลยต้องขอให้จอด
เพื่อที่จะดูแลหน่อยนะปรากฏว่าเหมือนเมานะครับ และทีนี้ระหว่างที่พาตัวมาที่สนบางเขนเนี่ยนะครับ ก็เจ้าหน้า
ขอดูโทรศัพท์มือถือของคนขี่บิ๊กไบท์คันนี้เพื่อจะติดต่อให้ญาติมารับตัว
แต่ปรากฏว่ามีข้อความแจ้งเตือนเป็นแชทขึ้นมาบอกว่า
เอารถจักรยานยนต์คืนมาเดี๋ยวนี้

หรือคุณเป็นโจรไปขโมยรถใครมาหรือเปล่า
ก็เลยต้องซักต้องสอบปากคำแล้วฮะ
ทีนี้ครับนายต้นกล้ามากมายซึ่งเป็นเจ้าของรถตัวจริง

เล่าให้ฟังบอกว่าเขาได้โพสต์ขายบิ๊กไบท์คันนี้แสนสามนะราคานะฮะ
คนร้ายก็ทักมาบอกว่าจะซื้อ
นัดเจอกันตอนประมาณทุ่มสี่สิบที่หน้าบ้านย่านหนามแดง

เพื่อจะขอดูเอกสารรถขอลองขี่ขอลองอะไรเนี่ยนะฮะ

เพราะเจ้าของรถรู้ว่าให้ลองในซอยได้

สมมุติคุณเข้าไปท้ายซอยคุณเจอตันแน่เดี๋ยวคุณก็ต้องวกกลับมา
แต่คนร้ายบอกว่าพี่ลองในซอยมันไม่ได้
ขอลองที่ถนนใหญ่ได้ไหม
จากการที่นายต้นกล้าเจ้าของรถตัวจริงที่กำลังจะขาย
เขาก็คุยไปคุยมาเขาเหมือนไว้ใจไงคุณ
ก็โอเคไปงั้นเอาไปขี่
แต่เจ้าของรถบอกผมขอซ้อนไปด้วยนะนะครับ
แต่ทีนี้ตัวเจ้าของรถกำลังจะไปหยิบกระเป๋า
เพื่อที่จะขึ้นซ้อนท้าย
คนร้ายสตาร์ทรถหลบหนีไปเลย
เขาก็เลยแจ้งความไว้แล้วพยายามที่จะตามหารถ

กู้ภัยมาเจอรถคันนี้ขับสายไปสายมา
ตัวเขาเลย รีบมาดูว่ารถคันนี้เพิ่งถูกขโมยไป
ขณะที่คนร้ายคือนายจีรายุทธ์อายุ ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้นเอง
ก็สารภาพกับตำรวจบอกว่าทำงานเกี่ยวกับการติดตามหนี้บัตรเครดิต
แต่ตอนนี้ว่างงานไปแล้วก็เลยเดือดร้อนนะฮะ
ไม่มีรถจักรยานยนต์ใช้ไม่มีเงินใช้ก็เลยต้องก่อเหตุแบบนี้นะครับ
ตำรวจสนบางเขนได้บันทึกการจับกลุ่ม
แล้วก็ประสานตำรวจสพบางแก้วพื้นที่เกิดเหตุ
ให้รับตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ